มาดูเหตุการณ์สลดค่ะอันนี้น่าสงสารมาก
เกิดขึ้นช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะที่จังหวัดเชียงใหม่
รับส่งนักเรียนค่ะกำลังจะต้องขึ้นเนิน
เนินไม่ได้สูงมากนะแต่ว่ารถขัดข้องขึ้นไม่ไหว
แล้วเสียงมันดังครับเด็กตกใจคุณผู้ชม
เด็กก็เลยกระโดดลงมาจากรถแล้วรถน่ะมันไหลถอยมา
ทับเด็กอนุบาลเสียชีวิตไปสองคนค่ะ เนี่ย อ๋อ ตอนที่ตกใจเหรอ
ใช่น้องเขากระโดดลงมาไงแล้วรถมันก็ไหลลงมาอย่างนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านห้วยเกียงซางหมู่หนึ่ง
ตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
สี่โมงเย็นที่ผ่านมาค่ะนี่เป็นรถรับส่งนักเรียน
กำลังจะไปส่งเด็กอนุบาลนะคะยี่สิบคน
เขากำลังจะไปส่งกลับบ้านนะนะเลิกเรียนแล้ว
มาถึงจุดนี้เป็นเนินนะคะเป็นเนินเล็ก
รถเกิดขัดข้องแล้วรถขึ้นเนินไม่ได้
เสียงรถก็เลยดังแล้วเด็กอะค่ะเขาตกใจ
เขาก็กระโดดลงมาจากรถนะคะรถก็เลยเสียการควบคุม
ไหลมาทับเด็กนักเรียนที่กระโดดลงมา เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนทางเข้าบ้าน
ห้วยเกียงสาง ก็เลยทำให้เด็กอนุบาลเสียชีวิตไปสองรายค่ะ
เด็กชายธนานพเหล่าโคอายุแค่ห้าขวบกับเด็กชายแสงชัยแซ่หมี่
อายุแค่หกขวบเนี่ยค่ะ น่าสงสารมากทางตำรวจภูธรหล่มโขด อืม
เขาก็สอบสวนนะคะก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายสุรชัยรักมนุษย์อายุหกสิบเจ็ดปีคนนี้เป็นคนขับรถ
เป็นรถรับส่งนักเรียนอนุบาลมีน้องนักเรียนยี่สิบคน
รับจากโรงเรียนอนุบาลในหมู่บ้านนะคะไปส่งที่บ้าน
ระหว่างทางเข้าหมู่บ้านเลยมันเป็นเนินเนินเล็กอะนะคะ
รถเสีย เครื่องยนต์ดับ แล้วเบรกไม่อยู่ด้วย ไหลลงเนิน
เด็กสองคนเขานั่งอยู่ท้ายรถเขาก็เลยกระโดดลงมา
ก็เลยถูกรถทับอะค่ะตำรวจก็คุมตัวคนขับรถนะคะ
นายสุรชัยแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ อ่าแต่ใครบอกว่าเด็กกระโดดลงมา
อันนี้ต้องไปสอบสวนให้ชัดเจนนะว่าเด็กเนี่ยคือช่วงที่รถไหลเนี่ย
ร่วงลงมาเองหรือเปล่า ร่วงลงมาหรือเปล่านะ
ว่าถ้าคนขับรถบอกว่าเด็กโดดลงมาเอง
แล้วก็เลยถูกรถทับตายอย่างเงี้ยใช่ไหมต้องเอาให้ชัดใช่ไหมค่ะอ่า